มาดูข่าวนี้ค่ะต้องบอกว่าคนสวยไม่เคยได้พักเลยจริง

คืออย่างนี้คือเมื่อคืนเรายังเห็นคลิปอยู่เลย
เห็นแบบว่ามีข่าวเขาแบบว่าควงหนุ่มนะ

เอาล่ะชื่อเพลงแฟนผมน่ารักคุณผู้ชม

คนเข้าไปดูสี่ล้านสองแสนวิว

คอมเมนต์โอ้โหสามพันกว่าข้อความ

เปิดตัวหนุ่มคนรู้ใจคนใหม่อะไรอย่างนี้เออนะคะ

อย่าเพิ่งรีบแสดงความดีกับแม่แพทย์ค่ะ
เพราะว่าพี่แจ๊กกะรีนก็ไปกระชากเลย
ทำไมเธอผู้ชายเยอะแต่ฉันไม่มีสักคนไม่ใช่
ฉันก็ถามเป็นรายการแชร์ข่าวสาวสตอง

ละคนคุณผู้ชมฟังคลิปหน่อยค่ะ
คนนั้นน่ะนะคนนั้นคือคุณหมอคิมค่ะ
เป็นเพื่อนของคุณแพทย์เองนะคะไม่ใช่แฟนแต่ที่สำคัญนางโสดนะ
มันประจวบเหมาะกับพี่แพทย์ที่กินอาหารญี่ปุ่นที่ว่าโปแตกคนเข้าใจว่าเป็นคนนี้
ไม่ใช่ค่ะเรื่องโป๊ะเราไม่โป๊ะอยู่แล้วค่ะพี่แพทย์ไปไหนมาไหนพี่แพทย์ไปแบบเปิดเผยอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าเราคุยกันแล้วว่าเป็นได้เท่านี้โสดค่ะตอนนี้เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะนะคะ เพื่อนที่ไปทานอาหารด้วยกันเนี่ยไม่โป๊ะนะคะ แล้วก็ไม่พัฒนาค่ะโสดและจอยจอยจอยจอยจอยค่ะ